ปิดท้ายข่าวต่างประเทศพาคุณผู้ชมไปดูภาพน่ารักน่ารักของเจ้าชายจอร์
ในการเดินทางเข้าโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนพรีอนุบาลวันแรกนะคะ
หลายคนนี่ชื่นชมรอกันเลยค่ะ
ก็ได้เผยแพร่พระฉายาลักษณ์ของเจ้าชายจอร์จแห่งเคมบริดจ์
เป็นพระชายลักษณ์ของเจ้าชายจอร์จที่มีพระชนมายุสองชันศาครึ่ง
พระโอรสในดิวและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์
ถูกเผยแพร่โดยสำนักพระราชวังเคนซิงตันของอังกฤษนะคะ
ซึ่งเป็นภาพที่เจ้าชายน้อยเสด็จไปโรงเรียนอนุบาลเป็นวันแรก หก มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงลอนดอนไปทางเหนือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร
เจ้าหญิงแคทเทอรีน ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์พระมารดาของเจ้าชายจอร์จก็ทรงถ่ายภาพนี้ด้วยพระองค์เอง
ซึ่งทางโรงเรียนก็ระบุบอกว่าจะปฏิบัติต่อเจ้าชายจอร์จเหมือนกับเด็กนักเรียนคนอื่นๆค่ะ